กลับเข้าสู่รถปลดทุกข์นะครับมาดูเรื่องของเงินเงินทองทองกันบ้างนะครับ
มีหนุ่มพิการแล้วก็ผู้สูงอายุเกือบสิบคนเนี่ย
เขาไปฝากเงินไว้กับกลุ่มออมทรัพย์ในชุมชน
ปรากฏว่าคุณคิดดูฝากเดือนละห้าร้อยนะครับ

ปีหนึ่งปีสิบสองเดือนหกพัน
ฝากมา สิบสาม ปี ก็ได้ เจ็ด หมื่น แปด พัน เออนะครับค่ะ โอ้ เจ็ดหมื่น กว่า บาทแปด พัน
เผื่อยามจำเป็นจะได้ไปถอนออกมาใช้
แต่ปรากฏว่าพอจะไปถอนนะ
ประธานกลุ่มที่ออมทรัพย์บอกว่า
เงินไม่พอเงินไม่มีถอนไม่ได้
เงินหายไปไหนมาตามหาเงินกันหน่อยไหมฮะ

แต่ว่าเคสนี้ก็ร้องเรียนเข้ามายังรายการรถปลดทุกข์นะครับว่า
คุณสมพรบุญทวีชาวตำบลนาพญาอำเภอหลังสวนจังหวัดชุมพร

นั่งรถเข็นมาพร้อมกับชาวบ้านสี่คน
เข้าแจ้งความกับตำรวจภูทรหลังสวน
ว่านำเงินเบี้ยยังชีพของคนพิการ

เพื่อการผลิตหมู่บ้านตะโนดห้าต้น
โดยจะฝากเดือนละห้าร้อยบาทก็เต็มอัตรานะ
ได้เงินเบี้ยยังชีพคนพิการมาเดือนละห้าร้อยเหมือนกัน
ก็เลยฝากเต็มเลยเดือนละห้าร้อยบาท ไม่ใช้อย่างอื่น

ฝากนานร่วม สิบสาม ปีรวมจำนวนเงินทั้งสิ้นก็ เจ็ดหมื่นแปดพัน บาท
จนเมื่อถึงเดือนมิถุนายนปีที่แล้ว
ได้ไปขอถอนเงินเพื่อที่จะมันจำเป็นจริง
จะนำไปซื้อสำล้อเครื่องมาใช้
แต่กลับถูกปฏิเสธจากประธานกลุ่ม
โดยบอกว่าไม่สามารถถอนเงินได้เนื่องจากทางกลุ่มไม่มีเงินเพียงพอ
และกำลังอยู่ระหว่างการเคลียร์บัญชี

ใช่คือฉันฝากเงินเอาไว้แล้วจะเอาไปใช้จะเอาเงินของฉันมาใช้
ด้านของนางสิริพรบุญทวีสมาชิกและก็กรรมการกลุ่มออมทรัพย
บอกว่ากลุ่มออมทรัพย์ดังกล่าวก่อตั้งเมื่อปี สองพันห้า
มีสมาชิกประมาณ๑๑๐คน
มีประธานกลุ่มและมีคณะกรรมการบริหารจำนวน๑๐คน
เมื่อเดือนเมษายนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ปีที่แล้ว
เงินที่ฝากไว้ที่ธนาคารหายไปจากบัญชีจำนวนมาก

ขอให้เจ้าหน้าที่สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอหลังสวน

แล้วก็พบว่ามียอดเงินหายไปถึง แปดแสนเก้าหมื่น บาทนะครับ
ขอให้อำเภอหลังสวนช่วยติดตามจากคณะกรรมการที่มีส่วนเกี่ยวข้อง
จนถึงขณะนี้ยังไม่มีความคืบหน้า
พาชาวบ้านมาแจ้งความ
เพื่อให้กรรมการนำเงินมาคืนให้แก่สมาชิกโดยเร็วครับ
ซึ่งก็ล่าสุดวันนี้เลยนะคะนายสมนึกเหล็กนาพญา
ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ สิบสาม ตำบลนาพญา
ก็นำชาวบ้านที่เป็นสมาชิกกลุ่มออมทรัพย์ดังกล่าวกว่า สามสิบ คน
ซึ่งชาวบ้าน สามสิบ คนนี้ได้รับความเสียหายนะคะ
ได้นำทั้งหมดเข้าไปแจ้งความ
พร้อมกับให้ปากคำเพิ่มเติมต่อเจ้าหน้าที่ตำรวจภูธรหลังสวนค่ะ
เพื่อที่จะติดตามหาตัวคนร้ายมาดำเนินคดีทางกฎหมายต่อไป

ทีนี้เงินไปไหนเงินฉันฉันจำเป็นต้องใช้

กับว่าที่ร้อยตีกิติพบรอดดอน

ได้รับความเดือด ร้อนนะคะฝากเงินหลักร้อยครับ

ปีก็เป็นหลักหมื่นหลักแสนตอนนี้เงินมันหายไปไหนอะคะ
ตอนนี้นะครับใน ส่วนของเรื่องเงินเนี่ยนะครับคือเรื่องนี้เนี่ยมันมันครับอืม ค่ะ
เพิ่งมีมามีเรื่องแดงขึ้นมานะครับ ใช่ครับ
ประมาณต้นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เนี่ยนะครับ
อันนี้ในช่วงหลังเรื่องนี้ท่านนายอำเภอท่านก่อนเนี่ยท่านดำเนินการ
ก่อนแล้วนะครับ เพราะว่าใน

เรื่องร้องเรียนนะครับจาก สมาชิกกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิต
บ้านถนนห้าต้นเนี่ยนะครับ ได้มีเรื่องร้องเรียนขึ้นมานะครับ ก็ส่งเรื่องมาที่ศูนย์ดำรงธรรมของอำเภอ
ได้มีการตรวจสอบข้อเท็จจริงโดยให้ในส่วนของเจ้าหน้าที่ผู้เกี่ยวข้องเข้าไปตรวจสอบนะครับ
ก็คือในส่วนของพัฒนาชุมชนนะครับครับ
ไปตรวจสอบบัญชีต่างๆแล้วก็พบว่ามีในส่วนของยอดเงินนะครับ
ก็ปรากฏว่ายอดเงินไม่ไม่มีการสูญหายนะครับ
ก็ส่งผลให้กับสมาชิกที่ต้องการที่จะถอนเงิน
ซึ่งเขาเรียกกองทุนสัจจะออมทรัพย์เนี่ยนะครับ ต้องการจะถอนเงินไปใช้เนี่ยครับ ค่ะ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งในกรณีของคนพิการที่เป็นข่าว
นะครับ กรณีของ นายสมพรบุญทวีนะครับเขาต้องการที่จะจะถอนเงิน
ที่เขาฝากกองทุนออมทรัพย์ไว้เนี่ย เพื่อนำไปซื้อรถสามล้อเครื่อง ครับ
นะครับ ตอนนี้ของเขามีรถสามล้อโยกนะแบบใช่ครับ
นะครับ ก็ไปขอ ขอถอนเงินนะครับแต่ปรากฏว่าได้รับการปฏิเสธจากประธานกลุ่ม
นะครับโดยอ้างว่าไม่มีเงินนะครับเหมือนที่เป็นข่าวที่เขาแจ้งนะครับ
ว่าไม่มีเงินนะครับทางนี้ก็พยายามติดตามอยู่ตลอดเวลานะครับ
ก็ไม่ได้ไม่ได้นี้ทีนี้ทำให้สมาชิกท่านอื่น

ไปตรวจสอบด้วยอะไรว่าเงินมันมีหรือเปล่า

ก็มีการตรวจสอบนะครับ กี่คนแล้วครับท่าน?

แล้วนะครับตอนนี้ก็เลยเหลืออยู่ แปดสิบ ราย ทีนี้ แปดสิบ รายเนี่ย มีจำนวน เจ็ดสิบแปด ราย ซึ่งฝากอย่างเดียวไม่เคยกู้ ครับ
เขาก็ว่าไปตามขั้นตอนการกู้ก็คือมีการจ่ายเงินต้นจ่ายดอกเบี้ยอะไรก็ว่ากันไป ค่ะ แต่การที่เงินที่ยังไม่เคยกู้แสดงว่ามัน
อยู่ในในบัญชีของของออมทรัพย์นี่สิครับ ใช่ไหมฮะเพราะเขาเขา
ฝากทุกเดือนเนี่ยนะ แต่ละคนก็หักแล้วมาฝากไว้ทุกเดือนมันก็ต้องมีในบัญชี แต่ปรากฏว่าพอเราไปตรวจสอบบัญชีแล้วมันไม่มีเงิน ทีนี้ ค่ะ อ๋อ
ปัญหามันก็เลยน่าจะอยู่ในขั้นตอนของผู้ที่รับผิดชอบในการเก็บเงิน
ท่านท่านนายอำเภอฮะตัวประธานเอง
กรรมการยังอยู่ครบไหมฮะ ยังอยู่ครบนะแต่ว่าเนี่ยประเด็นตรงนี้ปุ๊บท่านนายอำเภอท่านก่อนนะครับท่านก็
เลยมีคำสั่งนะครับแต่งตั้งคณะกรรมการสอบข้อเท็จจริงขึ้น
นะครับผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทั้งหมดตั้งแต่ประธานกลุ่มกรรม
กันนะครับว่ากรณีอย่างนี้เงินที่มันหายไปมันหายไปที่ไหนยังไงใครที่เป็นคนรับผิดชอบ
ก็เอาเงินมาหาจ่ายให้กับสมาชิกเขาอะไรต่างตรงนี้

ก็ไม่มีคำตอบ อ้าว

ก็เลยนำมาซึ่งการแจ้งความดำเนินคดี
พาเนี่ยสมาชิกกลุ่มออมทรัพย์เนี่ย
ไปแจ้งความดำเนินคดีที่สพหลังสวน ครับ

รับเรื่องไว้นะครับ แล้วก็ตรวจสอบในส่วนของเอกสารต่างๆ ว่าเข้าองค์ประกอบข้อกฎหมายหรือไม่อะไรอย่างไรต่างๆนะครับ และตอนหลังก็
เขาก็มีหนังสือแจ้งมาทางอำเภอนะครับ ว่าให้ส่งเอกสารเขาให้เขามาเช่นรายชื่อสมาชิกสมุด
ก็รวบรวมทางอำเภอก็รวบรวมส่งไปให้
ยังไงฮะนายอำเภอคืบหน้าล่าสุดเลยขอสุดตอนนี้เลยฮะ
ตอนนี้ก็คือทางพนักงานสอบสวนก็เรียกสมาชิกทั้งหมด
มาให้ปากคำเพิ่มเติม นะครับ เรียกมาทั้งหมดเลยนะครับ ก็เลยมามามาเพื่อที่จะรวบรวม ค่ะ
ค่ะในส่วนคราวในส่วนของทางอำเภอเราดูแล้วถ้ามีการทำด้วยคดี
ขั้นตอนที่สมาชิกซึ่งเขาเดือดร้อน

ตรงเนี้ยโอกาสที่เขาจะได้เงินมาใช้เนี่ย

เราพยายามที่จะให้มีการไก่เกลี่ยปรณีประนอมกันนะครับ
ซึ่งในส่วนของในส่วนที่เรามีการพูดคุยนี้ก็ปรากฏว่า
ผู้ที่รับผิดชอบบางรายเนี่ยเขาก็อยากจะอยากจะรับผิดชอบอะนะ
ว่าจะ หาเงินมาคืนให้อะไรเนี่ยแต่ก็มีบางส่วนที่เขาไม่รับผิดชอบ ค่ะ ครับ
ทีนี้พอไม่รับผิดชอบอีกส่วนรับอีกส่วนไม่รับ
เนี่ยมันก็เลยตรงนี้มันยังตกลงกันไม่ได้
หน้าที่ของนายอำเภอใช่ไหมฮะ ที่จะแยกกัน
ครับผม ค่ะแต่ทีนี้เสียงสะท้อนของชาวบ้านชาวบ้านเองก็มีคำถามอยู่ในใจแหละว่า
เงินที่ฝากไปเนี่ยมีโอกาสจะได้คืนไหมย้ำตรงนี้ได้ไหมคะนายอำเภอ
เนี่ยตรงตรงนี้ก็มันมันเป็นสองสองกรณีนะครับ
กรณีที่หนึ่งเนี่ยถ้าไม่ได้ก็ต้องดำเนินคดี
ถ้าดำเนินคดีนี้โอกาสจะได้ เนี่ย ถามว่ามันช้า ช้ามาก ก็ช้า อีกอืม ฮะ ค่ะ
ตอนนี้ทางอำเภอก็เลยจะพยายามที่จะให้มีการไก่เกลี่ยในส่วนตรงนี้

ส่วนที่ว่าจะใช้กันยังไงอะไรต่างๆ ก็ต้องมาพูดคุยกันมาทำความตกลงกันนะครับ ครับ

ทยอย ผ่อนก็ได้หรืออะไรยังไงก็ได้เพื่อให้ แต่ว่าอย่างน้อยก็ให้ชาวบ้านเขาได้ ครับอาอืม
มีกำลังใจนะว่าเขาได้เงินคืนมาอะไรตรงนี้นะครับ นายอำเภอครับถ้าจะต้องมี
ถ้าจะต้องมีกรอบเวลาในการที่จะเอาเงินมาคืนตรงนี้

กรอบเวลาในการที่จะไกล่เกลี่ยให้เอาเงินมาคืนเนี่ย
มีกรอบวางไหมครับว่าต้องคืนภายใน สาม เดือน หก เดือนหรืออะไรอย่างนี้
ตอนนี้ผมต้องพยายามที่นำ ผู้ที่รับผิดชอบมาพูดคุยกัน ให้ได้ครับ อืม
ตอนนี้เราเราก็เหมือนที่ผมบอกนะครับ
ตอนนี้เราก็พยายามใช้ทุกภาคส่วนนะครับ
กำนันผู้ใหญ่บ้านคนที่คนรู้จักญาติพี่น้อง
พยายามพูดคุยให้เขาเห็นให้ให้เข้าใจในส่วนประเด็นตรงนี้นะครับ
เพราะว่าถ้าพูดจริงแล้วเนี่ย
สมาชิกแล้วก็ประธานกลุ่มอะไรต่าง

เพราะ ฉะนั้นก็เลยนะครับก็ เป็นญาติคนรู้จักกันอะ

ทีนี้นาย อำเภอคะหลังจากนี้ต่อไป ก็ ใช่ครับ
จะป้องกันปัญหาที่อาจจะเกิดมาลักษณะนี้ยังไงได้บ้างอะคะ
ตอนนี้ผมก็เลยเนี่ยคุยกับทางพัฒนาชุมชนว่า
ให้มีการตรวจสอบกองทุนทุกกองทุนในหมู่บ้าน

ที่มีนะครับทั้งหมดเลยนะครับว่ากองทุนตรงไหนมัน
คือกองทุนนี้เราจะแยกมีอยู่สองส่วนนะครับ
คือกองทุนเขาเรียกกองทุนออมทรัพย์
กองทุนสัจจะอะไรต่างๆแล้วแต่ จะเรียก กันนะครับ อ่า อะฮะ สัจจะออมทรัพย์ อืม ครับ ค่ะ
บางกองทุนเนี่ยเขาดำเนินการเอง
โดยไม่ได้ขึ้นทะเบียนกับทางราชการ

อย่างกองทุนเนี่ยกรณีกองทุนเนี่ยออมทรัพย์บ้านตะโนดห้าต้นเนี่ย
กองทุนนี้ไม่ได้ขึ้นเขาบริหารจัดการของเขากันเอง ครับ
เพราะฉะนั้นในส่วนตรงนี้ในส่วนของทางราชการเนี่ย
พอเราไปแนะนำอย่างนู้นอย่างนี้เขาก็ทำบ้างไม่ทำบ้าง
อ๋อ ครับ เพราะเราไปบังคับไม่ได้แต่ถ้าขึ้นทะเบียนเนี่ยคุณต้องทำตามตาม ที่ เรากำ อืมอ๋อ เออ